เจ้าของสุนัขชื่อว่าเจ้านมเย็น

กระเทยตีหมาเหรอขึ้นอะกระเทยตี
หมาเออ แรงอะ เออทีนี้เนี่ยก็คือเป็นเป็นประเด็นที่เขาพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวของ คนสองคนนะฮะอันนี้คือจับเจ้านมเย็นเนี่ยเหมือนกับกดน้ำนะครับแล้วก็นี่เจ้าของนะฮะเจ้าของก็จะใช้เอ่อเนี่ยลาก
ออกมาร้องเองเองเอง แล้วก็เอา รองเท้าเนี่ย ตีนะฮะ ตีนี่ตีแล้วตีเข้าไปเนี่ยตีนะฮะนี่ตีเนี่ยขึ้นคล่อมแล้วตี อุ๊ย ตัว ติ๊ดเดียว ตี ตีปาก

เจ้าของนั้นส่งมอบสุนัขตัวนี้ให้มูลนิธิเอาไปดูแล
ตอนแรกเลยเนี่ยก็เหมือนกับจะตกลงกันเรียบร้อย

พอหลังจากนั้นกลายเป็นว่ากลับลำนะฮะ
ก็คือไม่ได้ส่งมอบสุนัขให้
เขาก็ได้มีการไปประสาน
แจ้งความให้ดำเนินคดีนะครับทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ขอให้มีการอายัดตัวเจ้านมเย็นอันนี้เอาไว้

ก็คือน้องสาวสองคนนี้

ใช่ฮะก็คือทางทางเจ้าของ

เขาเองไม่ได้ตั้งใจที่จะตีสุนัขตัวนี้แบบรุนแรง

จริงแล้วเขาเคยเลี้ยงมาหลายตัวแล้ว
แต่ไอ้เจ้าตัวนี้จริงแล้วเขาไม่เคยตีเลยนะ
เคยเขาเคยก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ไปลื้อดินทำเกเกเกเรเกเลเนี่ย
แต่ครั้งนี้เขาก็เลยตีเหมือนให้จำ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้จุดว่าตีไปเนี่ยเจ็บหรือไม่เจ็บ

ไหนตีน้องยังไงอันตรายตรง

ที่มาถึงตีหมาเลยหนึ่งก็
คือปล่อยสอนสองคือ เหมือนคน

ปี เนี่ยแหละครับจริง

ซึ่งเขาออกมาแถลง

สุนัขเนี่ยมันแบบวัยแปดเดือน

ต้องเข้าใจวิถีความเป็นตัวของหมาด้วยไง

ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการที่จะเลี้ยงสุนัขให้มันสน
คุณก็ต้องไปซื้อตุ๊กตาหมามาเลี้ยงแล้วก็นั่งรูปหัวมันไป
มันจะได้ไม่ต้องเดินไปไหนนะฮะ
และการที่บอกว่ามันไม่เจ็บใช้แค่รองเท้ายางตี

คุณอาจจะต้องเอารองเท้าตีปากตัวเองดูซะก่อน

คือผมเชื่อว่าคนที่รักหมาเห็นแล้วก็ทรมานใจ
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รักหมาเห็นก็รับไม่ได้เหมือนกัน

หมาเนอะ อ่า

คืออันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าล่าสุดเท่าที่ทราบมา

แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องรอไปเจรจาอีกทีนึง
แต่ว่าทางวอสดอกเนี่ยเขาก็มีการแจ้งความแล้ว
เขาบอกว่า ยังไงเนี่ยนะฮะคือสุนัขตัวนี้เขาไม่อยากให้กลับไปอยู่ใน

บ้านเดิมอยู่ในในเนื้อมือของเจ้าของเก่า
เขาบอกว่านั้นมันเป็นการทารุณกรรมนะ

แล้วเขากำลังร้องด้วยถึงขั้นที่จะมีการบอกว่า

อาจจะไม่ได้เลี้ยสุนัขหรือเลี้ยงอะไรอีกเลยด้วย

ป่ะมันก็คงเป็นไปได้ยากคนเรา

ล่าสุดรู้สึกว่านางได้กลับไปเลี้ยงเหมือนเดิมนั่นแหละ

บอกว่านางก็รักหมารักแมวของนางอะ

แต่ว่ารู้สึกว่าทางเขามีการไปแจ้งความกันเพิ่มเติม

แต่ว่าเขารู้สึกจะไม่ยอมกัน เออเหมือนเขาไม่ยอมเหมือนเขาจะไม่ยอมแล้วก็ ไม่ให้ เหมือนวอด็อกเขาไม่ยอมมั้งคะ
แล้วก็มีการไปร้องนะฮะ
ว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งเนี่ย

แต่ว่าหมาตัวนี้ตอนแรกจะส่งให้คุณเก๋
เพราะว่าเขาบอกคุณเก๋เป็นคนกลางที่สุด
แต่ว่าในมุมกลับกันตัวตัวของวอจอกเนี่ยเขาก็
เขาจะแบบไปร้องอะไรสักอย่างเพิ่มเติมเนี่ย

หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้คือใครไม่มีนะ อะไรนะ
มันก็มีแค่กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ก็เสียค่าปรับอะ
แล้วก็แบบหยุดแต่ก็คือเอาจริงมันกลับมาทุกวันนี้
มันกลายเป็นแบบเรื่องดราม่าเรื่องแบบว่าเอ่อ

อืม ใช่ไหม ไม่เป็นข่าวอะ